คุณนึกถึงร้านที่เขาขายมะพร้าวข้างทางออกใช่ไหม

คือแม่ค้าเขาก็นั่งขายก็นั่งคุยกันอยู่ค่ะ

วิ่งมาเลย วิ่งมาแม่ค้าก็วิ่งหนี ครับ

นี่ ครับ วิ่งหนีรถใหญ่
ที่หัวมันเหมือนกับหักลงมาแล้วก็พุ่งตรงมาตรงร้านมะพร้าว
ต้องเรียกว่ารถบรรทุกคอหัก
พอพับคออ่อนพอหักปุ๊บ
คนขับทำไงคนขับก็พับไปด้วยมองไม่เห็นทาง
ใช่ค่ะควบคุมรถไม่ได้ควบคุมรถไม่อยู่
แล้วไม่รู้ยังไงพุ่งตรงมาใส่ร้านตรงนี้
แต่ถามว่าทำไมอยู่รถบรรทุกถึงคอหัก

เพิ่งออกมาจากอู่ซ่อมนะ
แล้วถามว่าอ้าวมันเกิดอะไรอะความจริงแต่ออกมาจากอู่ซ่อมอะ
ก็จะต้องมีคนตรวจเช็คมีช่างตรวจเช็คดีแล้วสิ

แล้วก็อาสากู้ภัยไปตรวจสอบหน่อยซิ

ร้านขายมะพร้าวอยู่ริมถนนสายตราดแหลมงอบ

สภาพหัวคอหักเลย

ตอนนั้นน่ะนั่งคุยกันในร้านขายของอยู่นะ
เนี่ยแล้วป้าก็เห็นนะว่ารถบรรทุกวิ่งตรงเข้ามา

มาอยู่

เสียงมันโป๊ะหันไปมองตรงตู้ไปยี่ห้า

แรกยังอะเดี๋ยวรถมันมาอุ้ยขาด
ทำไมมันมาไม่ยอมหยุดเนอะ
เลยลุกขึ้นวิ่งหนีเลย
นี่ดูสิป้ายังเล่าแบบมีรอยยิ้ม

ใส่น้ำมะพร้าวเย็นกินให้ชื่นใจเดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟัง
แต่แผงหน้าร้านคุณป้าพังนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นละเนี่ย
ต้องไปถามคนขับรถบรรทุกสิบล้อหน่อย

ชื่อว่านายชายจิตไร่นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าจริงอะ
ผมเพิ่งเอารถผมออกมาจากร้านซ่อมแอร์นะ
ตอนที่ผมขับมาตรงนี้จู่ไอ้หัวรถมันคว่ำหน้าลง
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะพยายามเหยียบเบรกแล้ว
แต่รถมันไหลมันพุ่งไปชนร้านค้าแบบนี้
ตอนนั้นนะตอนคอมันคว่ำหน้าคอหักแล้วนะฮะ

ใช่แล้วจะไปยังไงต่อไม่รู้ว่าขับไปทางไหน
แล้วเมื่อกี้ที่คุณถามว่าทำไมถึงคอหักแบบนี้
ทั้งที่เพิ่งออกมาจากร้านซ่อมแอร์ใช่ไหม

ช่างซ่อมแอร์คงจะลืมล็อกสลักหัวรถบรรทุกแน่เลย
แล้วจู่มันก็เลยคอหักลงมาแบบนี้
เกิดเป็นอุบัติเหตุค่ะ ทำแอร์ ทำแอร์มาเสร็จปุ๊บ เลยว่ารู้แล้วมันกระดกแม่เริ่มจะกระดกผมก็เลยจะเบี่ยงมาซ้ายมือเข้ามานี่นี่เลยไม่ทันเหยียบเบรกครับมันเลยกระดกซะก่อน ใช่หัวกระดกเลยครับแล้วก็ลากยาวมานี่เลย ฮะ เขาไม่ได้ล็อกหัวไว้ให้ไงหมายถึงหัวกระดกเหรอทำไมมันกระดกอะ ทำไมมันกระดก

โอ้โหลืมล็อกหัวได้ไงคุณอันตรายมาก

ต่อให้จะพุ่งชนร้านมะพร้าวใช่ไหม
นี่เขาพาไปดูสลักตรงที่ต้องล็อกด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่าไปพุ่งชนแล้วมีคนเจ็บคนตายโอ้โห

ก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่ยังไงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

รถใหญ่แบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ